นี้มาดูกันต่อค่ะเราก็ตามกรณีที่รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
เสียหลักพลิกคว่ำแล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์ไปทับรถฟอร์จูเนอร์จนแบน
หลายคนเห็นภาพแล้วบอกโอ้โหคนขับรถฟอร์จูเนอร์โชคดีจริง
แต่มันไม่ใช่แค่โชคอย่างเดียวไงมันคือความมีสติของคนขับรถฟอร์จูเนอร์ด้วย
มันคือการช่วยเหลือกันของพลเมืองดีที่อยู่แถวนั้น
วันนี้เนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับสองคนเขาเป็นสามีภรรยา
เขาเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์นี้แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือเป็นคนแรก

เขาเป็นอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันอยู่
คุณวัชรีดวงใสนักข่าวของเรานะคะไปคุยกับสองสามีภรรยาคู่นี้ค่ะ
คุณสิทธิโชคฤทธทรัพย์อายุยี่สิบเก้าปี
คุณกรยากรเอี่ยมสะอาดอายุสามสิบสองปีเป็นคนเห็นเหตุการณ์คนแรกเลยนะคะ ครับ
ก็ลงไปช่วยคนขับรถฟอร์จูเนอร์ค่ะคุณวรวุฒิอยู่ญาติมากนะคะ
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เขาขับรถตู้พยาบาลไปรับลูกสาว
อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุเลยค่ะห่างไปแค่สองร้อยเมตร
ระหว่างที่ออกจากซอยก็เห็นแล้วรถฟอร์จูเนอร์ขับมาทางตรงเขาเห็นเลยนะ
ก็เลยชะลอรถให้รถฟอร์จูเนอร์เนี่ยขับผ่านไปก่อน
เพราะเขาอยู่ในซอยนี่ ใช่เขาให้ฟอร์จูเนอร์ไปเลยฟอร์จูเนอร์มาทางตรง
เขาก็เลี้ยวซ้ายขับตามฟอร์จูเนอร์มาครับห่างกันแค่หกเมตรนะคะ
ก็เลยเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมไป ดูคลิปเหตุกา รณ์วันเกิด เหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไง Fortuner Fortuner
ก็จะได้เห็นว่ารถของสองสามีพระยาเนี่ยเขาตามมายังไง
แล้วก็เหตุการณ์มันเป็นยังไงบ้างนะคะลองดูค่ะ
คืออันนี้เป็นคลิปตอนที่เกิดอุบัติเหตุนั่นแหละ
ว่ารถของกู้ภัยทั้งสองคนสองสามีภรรยาเนี่ยบังเอิญไปรับลูกพอดี
เพราะฉะนั้นถึงจุดเร็วมากเพราะว่าเห็นกันอยู่ข้างหน้านี่เลย
นี่ไงเห็นไหมฮะ เขารีบมาเลยเนี่ยค่ะ
ตามข้างหลังมาพอดีอะ ใช่เพราะเขาบอกว่าเขาขับตามมาห่างกันหกเมตรอะค่ะ
เขาก็เลยเห็นเหตุการณ์พอรถพลิกคว่ำแบบนี้
เขาบอกว่าจริงแล้วเขารอดูแป๊บหนึ่ง
เพราะเขาไม่รู้ว่าอาจจะระเบิดไหมติดแก๊สไหมอะไรไหม
ก็เลยเห็นจังหวะทิ้งช่วงนิดหนึ่ง
เนี่ยค่ะก็เลยอย่างที่เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ว่ามันมีทิ้งช่วง
เขาก็เลยรีบเข้าไปช่วยเนี่ยนะคะ
เขาก็เลยบอกว่าโชคดีจริงค่ะที่ผู้บาดเจ็บเนี่ยเขามีสติมาก
คุณวรวุฒิเนี่ยเขากดแร่ขอความช่วยเหลือตลอด
สองสามีพระยาคู่นี้ที่ไปถึงคนแรกเนี่ยนะคะ

คุณวรวุฒิก็บอกว่าให้ไปตามภรรยาหน่อย
อยู่ใกล้ห่างไปสองร้อยสามร้อยเมตรเองค่ะ
พอออกจากซอยมาเสร็จเนี่ยก็มีรถฟอร์จูเนอร์ของ ของผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
วิ่งมาลงสะพานจากทางวัดพลมณีมา
แล้วก็ผมกำลังจะออกจากซอยก็คือเราก็ให้เขาออกก่อน
ให้เขาออกก่อนเพราะว่าเห็นเขาเป็นทางตรงเราก็ให้เขาไปก่อน
พอเราพอเขาวิ่งมาเราก็พอเลี้ยวซ้ายพอวิ่งตรงมาเราก็เลี้ยวซ้ายตามตูดเขามา
ก็พอมาถึงจุดเกิดเหตุก็ รถตู้คอนเทนเนอร์ก็วิ่งสวนทางมา
พอสวนทางมาเสร็จปุ๊บเนี่ยตู้คอนเนอร์ก็ด้วยความที่มาด้วยความเร็ว
แล้วก็ขับรถเนี่ยด้วยการมันเลี้ยวกระทันหัน
ก็เลยทำให้ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยล้มแล้วรถเนี่ยเสียการทรงตัว

พอเห็นเหตุการณ์ปุ๊บเนี่ยเราก็รีบมาจอดรถแล้วก็ลงมาดู
ก็ตอนแรกก็ไม่เห็นว่ามีรถมีรถมีรถโดนทับอยู่
ก็เลยนึกว่ามีแต่คนขับรถตู้คอนเทนเนอร์ได้รับบาดเจ็บ
เราก็สอบถามดูแล้วว่าเขาไม่รับบาดเจ็บอะไร

ว่ารถฟอร์จูเนอร์ที่นำหน้าผมมาเนี่ยพ้นไปแล้ว
ก็เลยไม่คิดอะไรก็เลยลงมาดูอีกทีนึง
ก็เห็นรถพี่วุฒิโดนคอนเทนเนอร์ทับอยู่ครับ
โต้ตอบกับเรามาคืออะไร
ตอนแรกเขาเรียกก่อนค่ะเขาเรียกช่วยผมด้วยผมอยู่ในนี้
เขาว่าอย่างนี้ค่ะก็เลยบอกพี่เป็นไรไหม

เขาบอกว่าตอนนี้ผมไม่เป็นอะไรแต่ว่าเริ่มหายใจไม่ออก
เขาบอกอย่างนี้ผมปรับเบาะเอ็นนอนได้ไหม
เขาว่าอย่างนี้ก็เลยบอกได้ค่ะพี่
ปรับออกเอาที่พี่สบายอะหายใจออกก็
แกก็บอกงั้นเดี๋ยวบอกแกว่า
งั้นเดี๋ยวรออีกสักพักนะคะเดี๋ยวมีรถอุปกรณ์มาช่วย
แต่ทำไมรู้มั้ยคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่สองสามีพระยาบอกว่าเขามาจากในซอย
ฟอร์จูเนอร์ขับมาทางตรงปล่อยให้ฟอร์จูเนอร์ไปก่อน
ถ้าเขาตัดสินใจว่าเขาไปก่อนฟอร์จูเนอร์ล่ะ

เขาก็จะประสบอุบัติเหตุแทนรถฟอร์จูเนอร์ไง
เห็นไหมคือเขาบอกเขาตัดสินใจจังหวะคนอะ
เสี้ยววินาทีเขาโอเคปล่อยฟอร์จูเนอร์ไปก่อนเขาตามไป
เขาเลยบอกว่าโอ้โหเนี่ยมานึกภาพตามนะ
ถ้าเขาตัดสินใจว่าขอเลี้ยวซ้ายไปก่อนนะ
ฟอร์จูเนอร์ตามมาทีหลังนะก็อาจจะเป็นตัวเขานี่แหละ
ที่อยู่ในรถแล้วก็เจอคอนเทนเนอร์ล้มทับแบบนี้ค่ะ
มีลูกอยู่ด้วย ถูกเนี่ยค่ะ จังหวะแป๊บเดียวจริง
คุณวัชรีที่ลงพื้นที่ไปอะนะคะเขาก็บอกว่าเขาก็ไปดูแถวนั้นนะ
ว่ามันมีรถบรรทุกเยอะไหมมีรถทัวร์เยอะไหม
สภาพมันเป็นยังไงบ้างจุดตรงนั้นเนี่ย
รถบรรทุกรถทัวร์วิ่งตลอดเลยนะคะถนนตรงนั้นก็เป็นชุมชนด้วยนะคะ
ไปเมื่อไหร่ก็เจอรถบรรทุกรถสิบล้อรถทัวร์ตลอด
แล้วมีโรงเรียนอยู่สองโรงเรียนเลยค่ะ
ดังนั้นคนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าต้องชะลอความเร็ว
ต้องระวังเป็นที่ชุมชนแล้วก็จุดตรงที่เกิดเหตุเนี่ย

คือก็คงห้ามกันไม่ได้หรอกครับว่ารถอะไรจะมาวิ่งไม่วิ่ง
ก็มีสิทธิ์ที่จะวิ่งกันหมดน่ะ ก็ต้องระวัง
ต้องช่วยกันระวังนะครับเพราะว่าเป็นย่านชุมชนนะครับ
ก็การที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยนอกจากสองสามีภรรยาที่เป็นทีมกู้ภัยของร่วมกระตันอยู่
เขาไปเจอก่อนตามมาพอดีนะครับก็ยังมีผู้ที่เขาใช้รถใหญ่เข้าไปช่วยกันกู้เหตุในขณะนั้น
ไม่อย่างนั้นก็ลำบาก มีทั้งรถแบ็คโฮมีทั้งรถเคร
ใช่เพราะว่ารถที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยรถบรรทุกพ่วงอะ
ใช่โอ้โหแล้วมีของที่อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยสี่สิบกว่าตันนะครับ
เดี๋ยวไปดูรถแบ็คโฮนะครับแล้วก็วิธีการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราดูกันให้ชัดเลยว่าพอเกิดเหตุแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง
หลังตู้คอนเทนเนอร์จากรถพ่วง ทับจนรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์
เหลือแบบเป็นแพนเค้กแบนเลยเนี่ยนะครับ
ชาวบ้านระแวกนั้นก็ไปตามรถแบ็คโฮมาช่วยก่อนอื่นก็ต้องเอาน้ำหนักออกจากตู้คอนเทนเนอร์ก่อน
ข้างในเป็นถั่วลิสงนะฮะ เปิดท้ายตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็เอาแบ็คโฮมมาตักตักออกมานะครับ
ตักออกมาแล้วก็ตักมาได้สักประมาณ ห้าถึงหก ตันจาก สี่สิบหก ตันก็ถือว่าได้เยอะละนะครับ
ทำให้น้ำหนักพอจะเบาลงนะครับแล้วก็มีรถตักซึ่งทำงานอยู่ระแวกดังกล่าวเช่นกัน
มาช่วยเกลี่ยคือตักแล้วมันกองไง ก็ต้องเกลี่ยนะครับเกลี่ยให้มันกระจายออกไปบริเวณข้างถนนนะครับ อืม
หลังจากนั้นก็ มายกท้ายคอนเทนเนอร์เพื่อให้ รถที่ถูกทับอยู่แล้วก็คนเจ็บที่อยู่ข้างในเนี่ย
มีพื้นที่มากขึ้นมีอากาศหายใจขึ้นไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันก็จะแบนแบนแบนไปเรื่อยนะครับ
ก็ต้องมายกมาค้ำเอาไว้นะครับแต่การใช้รถตักมายกท้ายตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะฮะเพราะถ้าพลาดมุมพลาดองศาผิดพลาดเนี่ย
ตู้มันหล่นพึบลงมาเนี่ยมันทับอีกรอบนึงยุ่งเลยนะครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำอุปกรณ์ตัดทางเอามาค้ำยันตู้คอนเทนเนอร์เอาไว้อีกทางหนึ่ง
เพื่อให้มีช่องว่างในการที่จะเข้าไปตัดประตูรถไปตัดเบาะเพื่อให้มีช่องในการดึงตัวผู้บาดเจ็บออกมานะครับ
ก็ทำควบคู่ไปกับรถเครนสองคันที่ท่านเห็นในตอนแรกนะฮะที่มาทั้งพยุงมาทั้งตักถั่วลิสงอะไรพวกนี้ออกจากตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
แล้วก็ยกตู้คอนเทนเนอร์ให้ลอยเอาไว้จนนำคนเจ็บออกมาได้อย่างปลอดภัย
นายเอกราชเพชรรินพันธ์ ผู้ชายเสื้อสีส้มเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเป็นคนขับรถแบ็คโฮนะฮะท่านผู้ชมครับ
เขาเข้าไปช่วยตั้งแต่ช่วงแรกเลยเปิดใจกับคุณวัชรีดวงใสผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่วันนี้ไปตามเรื่องนี้นะฮะผู้ชายเสื้อสีส้มนี่ฮะ
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุตอนนั้นกำลังนั่งทานข้าวเที่ยงอยู่เขมมาสอน
เหตุเกิดตอนเที่ยงนะครับมีชาวบ้านขี่จักรยานยนต์มาบอกว่าเนี่ยตรงนี้มีอุบัติเหตุรถพ่วง พลิกคว่ำทับรถยนต์
ซึ่งมันใกล้กับที่งานก่อสร้างที่ตัวเขากับเพื่อนก็คือนายศักดาสุนินกำลังทำงานกันอยู่ก็เลยรีบเอารถมาช่วยทันที
เที่ยงหน่อยๆครับมีคนเข้ามาตามก็เลยเดินออกเลย ก็แบน
บี้ลงไปเยอะแล้วฮะ แล้วก็คันนี้ก็ทีแรกว่าจะเอาแมคโครยกเลย มันยกไม่ไหว
ก็เลยต้องค่อยโกยถั่วออกก่อน อ่าแล้วคราวนี้พอดีมันมีรถตักอีกคันมาช่วยพอดี
มันเลยยกขึ้นมาได้นิดนึง ช่วยไม่ให้มันทับลงไปอีก
คอยบอกแม่โคอย่างเดียวว่าให้ทำยังไงตามที่กู้ภัยเขาแนะนำมาครับ
ครับก็ ตื่นเต้นกลัว กลัว

บางทีถ้าพลาดไปโดนรถมันก็ยุบลงไปอีก

คือรู้ว่ามีรถที่ใช้งานก่อสร้างที่ทำงานกันอยู่แล้วช่วยได้ไง

ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยนะฮะทั้งคุณศักดาคุณเอกราชเนี่ยบอกว่า
ดีใจที่ได้ช่วยเหลือชีวิตคนแม้ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้
เขาจะเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กที่ไปช่วยเหลือก็ไปด้วยใจ
แต่บอกเลยว่านี่ไม่ใช่ส่วนเล็กแล้วฮะพี่เนี่ยส่วนสำคัญเลยฮะ
ใช่ค่ะแต่นอกจากรถแบ็คโฮมีรถเครนค่ะ
เครนที่เขาเป็นพลเมืองดีไปช่วยเหลือเหมือนกัน
แล้วเขาก็เปิดโทรศัพท์ดูแล้วก็เห็นเห็นเหตุการณ์อยู่
ทำงานเสร็จผ่านไปชั่วโมงนึงยังไม่มีใครไปแบบจึงช่วยไม่ได้อะ
เขาก็เลยตัดสินใจว่าขอเท่าแก่ขอหัวหน้างานว่า
ขอไปช่วยหน่อยได้ไหมขอเอารถเครนไปช่วยหน่อยได้ไหม
เพราะว่าคอนเทนเนอร์เนี่ยมันต้องเอารถเครนใหญ่แล้วมายกขึ้นไป
เท่าแก่ก็ใจดีนะถามด้วยว่าคันหนึ่งพอไหมเอาไปอีกคันไหม
เท่าแก่น่ารักจริงได้ไปสองคันไปช่วยเนี่ยค่ะ
มาดูฮีโร่กันหน่อยค่ะที่ชาวเน็ตชื่นชมนะคะ
คนขับรถเครนนะคะคุณวุฒิศักดิ์ชาลีหรือกอล์ฟค่ะ
เป็นคนขับรถเครนที่ตัดสินใจอาสาไปช่วย
คุณก๊อฟเนี่ยบอกว่าทำงานอยู่ที่อบตหนองปลืออำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ตอนนั้นก็รอขับรถเครนอยู่หน้างานก็เปิดโทรศัพท์มือถือดู
ก็มีเฟซบุ๊กไลฟ์อุบัติเหตุก็เห็นเหตุการณ์อยู่
ว่าเหตุการณ์อยู่แถวโรงเรียนวัดพลมานีลาดกระบัง
เขาก็เปิดค้างไว้นะแล้วเขาก็ทำงานทำงานไปเรื่อย
จนทำงานเสร็จเป็นชั่วโมงยังช่วยไม่ได้เลย
ก็เลยโทรไปหาหัวหน้าไปหาเท่าแก่เล่าเหตุการณ์ให้เท่าแก่ฟังว่าขอไปช่วยเขาได้ไหม
เท่าแก่ใจดีมากให้ไปช่วย
แต่ว่าระยะทางจากที่ทำงานเขาไปจุดเกิดเหตุมันก็ไม่ใกล้นะคุณภาคภูมิสิบห้ากิโลอะค่ะ ครับ
ก็พอสมควรเลยล่ะรถติดด้วย
เขาก็เลยประสานตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งบอกว่าเนี่ยผมขับรถเครน
จะไปช่วยอุบัติเหตุอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตำรวจน่ารักประสานสอนอจรเข้น้อยนำทางเปิดทางให้เลย
แล้วก็ประสานเพื่อนรถเครนอีกคันนึงให้ไปช่วย
เพราะอย่างที่บอกเท่าแก่ใจดีมากนอกจากอนุญาตให้ไปช่วยนะ
เท่าแก่ถามคุณก๊อฟว่าคันเดียวพอไหมอะเอาอีกคันไหมอะ
ไปช่วยกันอีกไหมให้มาสองคันเนี่ยน่ารักมาก

ระยะทางมันสิบห้ากิโลเมตรครับ

ก็มันคิดคิดเห็นนะถ้าถ้าเราเป็นคนโดนทับอะ
ยังไงเราคงแบบจะเป็นบ้าตายว่าจะรอดหรือเปล่า
ในขณะนั้นอยู่ขนาดนั้นถ้าไม่มีคนช่วยได้
ถ้ามันเกิดมีไฟลุกไฟไหม้อะไรมาอย่างเงี้ย เขาเขาคงไม่รอดอะแบบถ้า
ถ้าเป็นตัวเราเองคิดถึงหน้าพ่อแม่ลูกเมียเรา
เขาจะคิดยังไงแบบยังไงคือคืออยากจะช่วยเขาออกมาให้ให้ทันอะ
ในก่อนที่อะไรมันจะเลวร้ายไปกว่านั้น
ขอบคุณมากเลยครับที่ช่วยติดตามที่มามีคำติชมว่า
เป็นฮีโร่เป็นอะไรนี่ก็ดีใจมากครับ
แต่เล่นเฟซบุ๊กมายอดไลค์ผมยังไม่เคยถึงเจ็ดสิบแปดสิบเลย
ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่เลยเป็นพันไป
ก็ดีใจครับดีใจที่มีคนชื่นชม
ยอดไลค์เยอะเลย ก็ชื่นชมจริงนะคะ
ช่วงเวลานั้นคนเขาก็เฟซบุ๊กไลฟ์กันด้วยนะครับ

ที่เราเจาะกรอบไว้ให้ท่านดูนะฮะช่วงเวลานั้นตั้งแต่เที่ยงไปถึงบ่ายสองกว่า
ตั้งแต่เริ่มอุบัติเหตุจนช่วยกันเสร็จนะนะ
เราทำภาพเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงเวลามันยาวมาก

จะให้ดูสองชั่วโมงกว่าก็ไม่ไหวนะ จะนาน ครับ ก็ค้างไว้แบบนี้ ไปภาพเร็วหน่อยนะให้คุณผู้ชมได้ดู ค่ะ
ทีนี้ไปดูเท่าแก่ใจดีหน่อยนะครับ
เท่าแก่ของคุณวุฒิศักดิ์ที่เล่าให้ฟังเนี่ย
ก็คือนายธนนบโกมลรัฐนะครับเป็นเจ้าของบริษัทธนดลเครนสอง
ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ

บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
พอลูกน้องโทรศัพท์มาแจ้งข่าวนะ

รู้สึกเลยว่าอยากช่วยเหลือมาก
ก็เลยประสานไปที่ผู้รับเหมาที่หน้างาน
บอกว่าเดี๋ยวขอให้รถเครนไปช่วยอุบัติเหตุก่อนนะค่ะ

ก็เลยสั่งลูกน้องบอกว่าเร่งไปช่วยเลย

เพราะรู้ว่าเดี๋ยวน้ำมันหมด

ตอบทงค่าตอบแทนคำชื่นชมอะไรหรอก

แล้วที่ไปยังพาคนงานไปอีกสามสี่คน

เพราะรถเครนสองคันเนี่ย
มันมีแค่คนขับสองคนเนี่ยไม่ได้

ไปช่วยดูแลกันทุกขั้นตอนในการที่จะยกขึ้นด้วย ตอนนั้นลูกน้องโทรเข้ามาบอกว่า อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วยังไม่มี อะไร ไปยกขึ้นเอาหมายถึงว่าเอารถเครนไปยก
กหรืออะไรต่างๆนะ แต่ผมไม่ได้ดูไม่ได้ดูรายการอะไรทั้งสิ้นก็คือ มีความรู้สึกว่าลูกน้องพูดมานี่รู้สึกว่า เราอยู่ใกล้ณที่ตรงนั้นนี่มันมีเครนทั้งหมดสองคัน คันคันที่ คันที่เสร็จงานแล้วเนี่ยมี มีมีหนึ่งคันแล้วอีกคันนึงเราต้องไปขอที่หน้างาน
ก็เลยโทรศัพท์ไปที่หน้างานบอกว่าต้องการรถเคนไปช่วยเหลือ
ผู้ประสบอุบัติเหตุรถตู้คอนเทนเนอร์ทับรถเก๋งนะ
ผมก็เข้าใจว่าจะเป็นอย่างนั้น โทรไปขอเขาเขาก็ยินดี
พอได้พอพอพอเขาให้ พอเขาให้ให้ไปได้เนี่ยผมก็โทรสั่งลูกน้องเลยไปพร้อมกันเลย
มีผมด้วยผมขับรถเก๋งตามไป
แล้วก็จะมีรถ คนขับสองคนแล้วก็มีลูกน้องอีกสามคนไปช่วยเกี่ยวสลิง
เกี่ยวอุปกรณ์อะไรต่างที่ กลัวว่าถ้าคนอื่นทำกลัวมันจะไม่ปลอดภัยว่าอย่างนั้น
พอไปเห็นสภาพแบบนั้นปุ๊บเนี่ยโหแบบความรู้สึกว่า
แบบมันมันมันอัดแน่นในใจนะแบบโหถ้าเราไม่มานี่คือ

ผมว่าคนไทยทุกคนก็มีความรู้สึกแบบนั้น
ว่าเราจะต้องไปเอาตังค์เขาอะไรอย่างนี้ไปเก็บตังค์ไม่ไม่เคยคิดเลยครับ
จริงๆก็ขอบคุณลูกน้องนะที่
คือวันนั้นเขาเล่นโทรศัพท์แบบเป็นประโยชน์นะนะผมก็
ขอบคุณเลยภูมิใจลูกน้อง
นบก็บอกว่าเมื่อช่วงเช้านะคุณเขียนมาสอน
ภรรยาของผู้บาดเจ็บ

ก็ได้คุยกับภรรยาภรรยาก็คุยกับภรรยาด้วยกัน

บอกว่านี่ถ้าไม่ได้รถเครนในวันนั้นนี่สงสัยสามีนี่ไม่ไหวแน่
ซึ่งคุณธนนบบอกว่าได้ยินแค่นี้ก็รู้สึกมีความสุขแหละ
ไม่ต้องการอะไรแล้วเพราะว่าที่ไปเนี่ยก็ไปช่วยด้วยใจจริงนะฮะ
บริษัทของคุณธนนบนะฮะบริษัทธนดลเครน๒๐
คุณเข็มมาสอนมีอะไรล้มทับก็บอกพี่เขา
ชื่นชมคุณพี่ค่ะไม่อยากมีอะไรล้มทับแต่ขอชื่นชมดีกว่า
ทีนี้วันนี้ค่ะทางภรรยาของพี่วุฒินะคะ
คุณละมุนนะคะก็ไปเก็บเสื้อผ้าที่ซากรถค่ะ
แถวบางพลีจังหวัดสมุทรปราการก็ไปเก็บออกมาหมดเลย

แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือ
โอ้โหดูรถแล้วใจหายทุกทีมันแบนจริงนะคะ
ครับ รอดมาได้ก็
ดิฉันเองนะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะทางหน่วยงานนะคะร่วมกตัญญูนะคะ
แล้วก็ขอขอบคุณรถเครนค่ะคุณทางคุณนพดลนะคะคุณเก๋
ออกจาก ตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ
ตอนนี้ส่วนอาการของพี่วุฒิคุณวรวุฒินะคะก็ดีขึ้นมากแล้ว
มีแค่มือซ้ายที่ยังแบบรู้สึกเจ็บชาอยู่นะคะ
ส่วนหนึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมอะไรพวกนี้ก็บอกว่าเป็นเรื่องของวิศวกรรมยานยนต์เนี่ย
บอกว่าเป็นเรื่องของรถด้วยนะที่โครงสร้างเขาเอาเป็นรถสูงหน่อยแล้วก็ใหญ่หน่อย
แล้วก็จังหวะที่ล้มทับมันเป็นจังหวะที่โดนตรงคานรถพอดีอะค่ะ
คือมันหลายอย่างจริงประกอบกันคุณภาคภูมิจริงนะ
นี่ถ้าผมเป็นเจ้าของค่ายรถนะ ผมจะเอารถใหม่ป้ายแดงไปให้พี่วุฒิคัน